รถกระบะเนี่ยขับรถฝ่าไฟแดง

จากกล้องหน้ารถของคนคนหนึ่งนะครับ

เพื่อที่จะเลี้ยวขวาก่อนที่รถกระบะนั้นจะฝ่าไฟแดงจากฝั่งขวามือครับ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์เข้าเต็ม
คลิปนี้เผยแพร่โดยผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าสุริยพงษ์เยื่อใหญ่
โดยเล่าว่ากำลังกลับจากไปทำบุญ
พอดีเจออุบัติเหตุที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเลยลงไปช่วยเหลือ
ขณะที่ชาวอินเทอร์เน็ตนะครับก็เข้าไปชมคลิปนี้กว่า สี่แสน ครั้งแล้ว
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนขับรถกระบะที่ฝ่าไฟแดงจำนวนมาก
แล้วก็ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะครับสอบถามข้อมูลไปยังร้อยตำรวจเอก
นัชพลดวงกางกอรองสารวัตรสอบสวน
ก็เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นนั้น
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
นะครับสามสิบเมษายนบริเวณสามแยกไฟแดงพรนฤมิตรหมู่
หลังจากที่ผู้ที่ขับรถกระบะได้ชมคลิปจากกล้องหน้ารถดังกล่าว
ก็ยอมรับว่าตัวเองฝ่าไฟแดงจริง
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอใบชนะสูตรบาดแผลจากโรงพยาบาล
หลังจากนั้นตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
มีเลือดออกทางสมองด้วยตอนนี้อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ